เช้าสดใสช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปสดชื่น

เป็นสายพันธุ์ใหม่ด้วยเขาบอกว่ารสชาติเนี่ย
มันไม่ได้เปรี้ยวอย่างเดียวมันมีความหอมหวานด้วย

พอทานดื่มน้ำเปล่าไปมันจะรสชาติ

ใช่แล้วมันก็จะแสบลิ้นด้วยบางคนทานเยอะเกินไปอย่างนี้ ใช่
แต่พันธุ์นี้เขาบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเป็นสับปะรดที่มีชื่อว่าหอมทองเมืองราช
เป็นสับปะรดสายพันธุ์ใหม่ของอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ

มีกลิ่นหอมรับประทานแล้วไม่กัดลิ้น
และที่สำคัญยังสามารถเก็บไว้ได้นานกว่าสิบวัน
โอ้เก็บได้นานนะคะ แล้วคุณตกใจอะไรอะ
คือปกติสับปะรดมันจะเน่าเร็ว
ใช่วันวันสองวันก็ แช่ตู้เย็นสิ
ก็เหมือนกัน แช่ตู้เย็นก็ สี เพี้ยน แช่ตู้เย็นก็ดำคุณ เห็นไหม

ค่ะ เคย
แหมทำไมยังไม่เคยเราก็แซวเล่นไปงั้นแหละ

นายเช่าการสมทบอายุหกสิบเจ็ดปี
เกษตรกรในกลุ่มสมาชิกสากรปฏิรูปที่ดินบ้านโป่งกระทิงเล่าว่า

มีเกษตรกรเริ่มปลูกแล้วครับคาดว่าไม่เกิน สามหมื่น หน่อ
เนื่องจากราคาหน่อพันธุ์ตอนนี้มันยังค่อนข้างแพงนะครับ
ก็ปลูกในพื้นที่หนึ่งไร่ก็สามารถปลูกได้ เจ็ดพัน หน่อนะครับ
มีข้อแตกต่างสับปะรดสายพันธุ์หอมทองเมืองราชกับสายพันธุ์ปัตตะเวียนะครับ
คือหอมทองเมืองราชเนี่ยจะมีความหอมเนื้อจะมีสีเหลืองตลอดทั้งลูก
และยังเก็บรักษาเอาไว้ได้คงทนอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ ปัตตาเวียปัจจุบันนี้โรคเยอะ มันมีเยอะโรคอะ
เพราะว่ามันใช้กันมานานแล้ว นี่เราก็ศึกษาลองดูพันธุ์พันธุ์ใหม่นี้ขึ้นมา
ก็ตรงนี้ก็ รู้สึกที่ปลูกนี่ก็ไม่ไม่ไม่ไม่เจอยังยังไม่เจอนะเรื่องโรค
อย่างคุณสมบัติพิเศษของมันของสับปะรดตัวนี้ มันจะอยู่ได้นาน
หลังเก็บเกี่ยวเนี่ยจะอยู่ได้ถึงยี่สิบวัน
แล้วก็รสชาติก็จะติดเปรี้ยวอมหวาน แต่เป็นช่วงฤดูกาล
เป็นช่วงฤดูกาลถ้าเนี่ยช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะติดเปรี้ยวนิดหน่อยแต่ว่าไม่ตัดลิ้น
แต่ก็ เหมาะกับการขนส่งไกลๆหรือว่า
แล้วสีมันนะคะสี ครับสี
สีก็สีเนื้อเหลืองตลอดทั้งลูก

ส่วนที่มาที่ไปของการตั้งชื่อว่าหอมทองเมืองราชนะครับ
ก็เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า

สำหรับพื้นที่อำเภอบ้านคานะครับมีการปลูกสับปะรดกันเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากมีสภาพดินดี และแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆครับ ค่ะ
สับปะรดที่นี่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับ
และหากนำหน่อพันธุ์ไปปลูกยังพื้นที่อื่นก็จะได้สับปะรดที่มีรสชาติที่แตกต่างออกไป
เนื่องจากแร่ธาตุในดินแต่ละแห่งนั้นมีความแตกต่างกันนั่นเองครับ
หลังจากนี้นะครับคาดว่าเมื่อเกษตรกรปลูกสับปะรดสายพันธุ์หอมทองเมืองราชกันมากขึ้นแล้ว
ก็จะเป็นที่นิยมของลูกค้าแล้วก็ราคาส่งน่าจะไม่ต่ำกว่าราคากิโลกรัมละสามสิบบาทนะครับ
และนอกจากนี้ก็เตรียมที่จะพัฒนานะครับส่งออกไปยังต่างประเทศ
อย่างเช่นศรีลังกาและญี่ปุ่นในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยครับ